ไปดูเรื่องของการเลี้ยงปลาช่อน
ปลาช่อนที่ขึ้นชื่อก็ปลาช่อนแม่ลา

มันจะแบบนุ่มลิ้นแล้วก็ไม่เละ
จะแบบพอดีพอดีเอามาทำเป็นปลาช่อนเผาเนี่ย

เดี๋ยวพาไปติดตามกับคุณยุธยาตุ้มมี

ไปติดตามกับเขาในเรื่องนี้กันเลยครับ
ที่นี่ก็คือทุ่งนาในจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ
ซึ่งอยู่ใกล้กับคลองแม่ลา

ที่นี่มีของขึ้นชื่อนั่นก็คือปลาช่อนแม่ลาครับ

ที่จะมีงานเทศกาลกินปลาประจำปี
เป็นงานประจำปีของจังหวัดสิงห์บุรี

เพราะฉะนั้นต้องพาคุณผู้ชมไปพิสูจน์ว่า
ปลาช่อนแม่ลาของแท้ในจังหวัดสิงห์บุรีเนี่ย
รสชาติจะอร่อยแตกต่างจากปลาช่อนอื่นยังไง

ที่นี่แหละครับที่เขาบอกว่ามีการเลี้ยงปลาช่อนแม่ลา

นี่อันนี้น่าจะเป็นปลาช่อนที่เลี้ยงเอาไว้

แต่ว่าลักษณะมันเนี่ยจะแตกต่างจากปลาช่อนอื่นยังไง

เดี๋ยวเราไปถามพี่น่าจะเป็นคนงานของบ่อนะครับ
ว่าเจ้าของบ่อปลาเนี่ยเขาอยู่หรือเปล่านะครับ พี่ครับ

สวัสดีครับ โอ้โหมีน่าแล้วครับ สวัสดีครับ
ปลาสีจับโอ้โหเจ้าของบ่อปลานี่เองนะครับ

เจ้าของบ่อปลาช่อนแม่ลาไม่ใช่ธรรมดานะครับ
เป็นถึงประหลัดหนุ่มที่ทำการเกษตรเป็นอาชีพเสริม
โดยเฉพาะการเลี้ยงปลาช่อนนี่แหละครับ
ในคำขวัญของจังหวัดสิงห์บุรีเองก็ดีเนี่ย
จะบอกว่าปลาช่อนแม่ลาจะมีชื่อเสียงดังทั่วประเทศ

ตัวปลาช่อนแม่ลาที่จะมีอยู่ให้เห็นมันไม่ค่อยมี
ก็มีแต่ชื่อเพราะฉะนั้นก็เลยว่าเป็นทำขึ้นมา
เพื่อตั้งใจที่จะอนุรักษ์ให้พันธุ์ปลาช่อนแม่ลาเนี่ยได้คงอยู่ไว้
แล้วมีตัวให้ คนที่สนใจทั่วไปได้เห็น
แหมแนวคิดเยี่ยมยอดสมกับเป็นประหลัดหนุ่ม
ทำเป็นตัวอย่างให้ประชาชนได้เห็น
ซึ่งปลาช่อนแม่ลานั้นก็แตกต่างทั้งรูปลักษณ์

ควรค่าแก่การเลี้ยงไว้ไม่ให้สูญหายไปนั่นเองครับ
จะได้ไม่เสียชื่อของดีเมืองสิง
ปลาช่อนแม่ลาเนี่ยคือลักษณะที่มันมันไม่เหมือนกันทางกายภาพเลยนะครับ
ก็คือลักษณะตัวตัวนี่จะสีผิวหนังมันจะสีเทาสีขุ่นนะครับ
ตัวอ้วนหัวหลิมนะครับตัวตัวจะไม่ยาวรีบเหมือนเหมือนปลาทั่วไปนะครับ
แล้วคีบจะออกเป็นสีชมพูนะครับหางตาลปัตรออกใบพัดกลมนะครับ
ซึ่งลักษณะเขาก็ ในเรื่องของรสชาติก็เนื้อหนึบแน่นนะครับทานอร่อยกว่าปลาที่อื่นครับ
หลัดหนุ่มคนนี้เริ่มต้นจากการนำปลาช่อนในลำแม่ลามาทดลองเลี้ยง
ก็ประสบความสำเร็จ มีนักวิชาการจากศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดสิงห์บุรี

ซึ่งอยู่ท่ามกลางทุ่งนาใกล้กับลำแม่ลา
ก็ได้อนิสงส์จากคุณภาพดินในพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์

ทำให้ปลาช่อนในบ่อเป็นปลาช่อนแม่ลาพันแท้

ได้รับการสนับสนุนจากประมงจังหวัด
นำลูกปลาช่อนแม่ลาที่เพาะเลี้ยงไว้มาขยายพันธุ์ที่นี่
ถามว่าจะนำไปเลี้ยงที่อื่นได้หรือไม่
ก็คงต้องตอบว่าเลี้ยงได้ครับ
แต่รูปลักษณ์และก็รสชาติอาจจะเปลี่ยนไป
ไม่ได้เป็นปลาช่อนแม่ลาพันธุ์แท้นะสิครับ

แต่ว่ารักษณะทางกายภาพทางภูมิศาสตร์
เขาเรียกสภาพภูมิศาสตร์ของของประเทศเนี่ยไม่เหมือนกัน

ตัวรูปร่างมันก็จะแตกต่างจากที่นี่ทันทีนะครับ
คุณสมบัติของลำแม่ลาเนี่ยนะครับ
ลำแม่ลานเป็นเป็นลำสายกลาง
ระหว่างสองฝั่งของแม่น้ำเจ้าพญากับแม่น้ำน้อย
แล้วก็จะเทรวมมาที่ลำแม่ลา
ซึ่งลำนี้ก็เหมือนว่าเป็นเป็นแหล่งที่ธาตุอาหารอุดมสมบูรณ์
ก็จะมารวมกันที่ลำแม่ลาแห่งนี้นะครับ
ปลาทุกชนิดไม่ใช่ว่าเฉพาะปลาช่อนแม่ลา
ที่ทั้งในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์

คนรับประทานไปก็จะได้แร่ธาตุที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย
ใช้เวลา แปด เดือนในการเลี้ยงปลาช่อนแม่ลาก็สามารถขายได้

ขายส่งช่วงนี้กิโลกรัมละ แปดสิบห้า บาทเลยทีเดียว
ถามว่ารสชาติดีขนาดไหนก็ต้องลองชิมเองนะครับ
ส่วนผมชิมแล้วบอกเลยว่าอร่อยแล้วก็หอมมากๆเลยครับ
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่จากประมงจังหวัดสิงห์บุรี
ก็ยังนำปลาช่อนแม่ลาในบ่อนี้ไปขยายพันธุ์ต่อ

ให้ได้เจริญเติบโตตามธรรมชาติด้วย
ทำให้ปลาช่อนแม่ลาจะไม่สูญพันธุ์หายไปไหนแน่นอนครับ
โอ้โหดูสิครับแต่ละตัวนี่เริ่มเทิมเลยนะ